ใส่เสื้อลายดอกเนี่ยสวยงามเข้ากับบรรยากาศแล้วก็สุภาพด้วย
เพราะว่าเขามีการวางมาตรการป้องกันเรื่องของการแต่งกายไม่เหมาะสมนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมเขามีการประชุมกันเรื่องของการป้องกันการแต่งกายไม่เหมาะสม
ช่วงของสงกรานมีการออกมา หก มาตรการ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะในช่วงของสงกรานต์นะครับ
มาดูเรื่องของการประชุมของนายวีระโรจน์พจนรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับ
มีการแถลงผลการประชุมป้องกันการแต่งกายและการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม
ช่วงของเทศกาลสงกรานประจำปีนี้ก็มีการหาบริกันกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมการท่องเที่ยว
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นออกมา หก มาตรการนะครับ
ในการป้องกันเหตุอันที่ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้น เช่น ส่งเสริมเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์
แล้วก็การแต่งกายที่สุภาพนะครับไม่สวมเสื้อผ้าที่ล่อแหลม
บางคนนี้ตั้งใจแบบน้อยชิ้น
ช่วงนี้เลยเป็นโอกาสของพวกเขาเลย
แล้วก็ควบคุมไม่ให้มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลอันนี้สำคัญ
เพราะว่าบางทีเล่นน้ำแล้วก็ดื่มแล้วขับรถอันตรายมากนะครับ
เล่นน้ำสงกรานอย่างไรให้เหมาะสมแล้วก็ไม่ให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย

รวมไปถึงรณรงค์ให้มีการใช้ขันน้ำใบเล็กนะฮะแทนอุปกรณ์ที่ใหญ่
น้องคนนี้เอาน้ำใส่ถุงแล้วก็มารดแบบนี้ก็ประหยัดดี
ประหยัดน้ำซิดน้ำอย่างที่เขามีการพูดถึงคือเอาเอานิ้วจุ่มใช่ไหมครับ

แล้วก็ไม่ใช้ปืนที่มีแรงดันน้ำสูงเดี๋ยวเข้าตาเป็นอันตรายด้วยนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีธนพลสนเทศครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่า
ในปีนี้จะมีมาตรการดูแลด้านคดีความต่างของกฎหมายอย่างเข้มงวดครับ
โดยเฉพาะการแต่งกายโป๊เปือยในพื้นที่จัดงานแล้วก็ที่สาธารณะนะครับ
การเต้นโคโยตี้ต้องควบคุมด้วย

แล้วก็มีการแต่งกายว่าวิวไปเต้นบนรถกระบะ
นอกจากนั้นก็ยังรวมไปถึงกรณีของผู้จัดอีเวนต์

จัดแสดงก็จะมีความผิดขั้นเด็ดขาดด้วย

นอกจากจะมีการเสียค่าปรับขั้นสูงสุดแล้วจะส่งฟ้องศาลด้วย ค่ะ
อาจจะมีทั้งเรื่องของจำคุกทั้งปรับกันไป

ต้องคือจะเอากฎหมายมาบังคับใช้แบบหนักมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ยังมีการใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องมาใช้เพิ่มเติม
เช่นกรณีการถ่ายคลิปแล้วก็นำไปเผยแพร่บนโซเชียล
ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้า
เข้ามาประเมินความผิดร่วมกันเป็นต้น
โอ้โหปีนี้เข้มงวดมากขึ้น ค่ะ
รวมถึงเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในจุดที่น่าจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างด้วย
ในกรุงเทพก็จะเป็นถนนสีลมถนนข้าวสาร
อย่าลืมนะถ่ายคลิปเนี่ยมีความผิดด้วยนะ
สมมุติไปถ่ายคลิปโคโยตี้เต้นโป๊เปลือยอยู่แล้วไปโพสต์ลงเนี่ยมีความผิดเหมือนกัน
ถึงแม้ไม่ได้เต้นเองก็ผิดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็อย่าทำและก็จะได้ไม่มีใคร
ส่งเสริมโดยการเผยแพร่คลิป